คุณผู้ชมดูเรื่องนี้หน่อย
อ่านแล้วก็ยังงงงอยู่ว่าเอ๊ะแล้วคู่นี้เขาจะลงเอยกันยังไงยังไงฮะ
คือมีผู้หญิงกับผู้ชายเขาบอกเป็นแฟนกันนะคะ
ขึ้นรถมาแต่ว่ารถคันที่ขับมาเนี่ย

เขาบอกเขามีมีดมีปืนด้วย
แล้วก็จี้ฝ่ายหญิงอยู่จับมือไว้ตลอดเลยนะ

เด็กปั๊มบอกอุ้ยไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้ช่วยระงับเหตุนะคะ

จะเห็นนาทีที่ผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
เปิดประตูลงมาจากด้านหลังฝั่งซ้ายนี่ลงมาแล้ว

มีผู้หญิงใส่เสื้อสีดำเดินตามลงมา
แล้วก็เนี่ยจะลากมือไปตลอดเลยเห็นไหม

เขาบอกว่าฝ่ายชายจูงแขนฝ่ายหญิงไว้ตลอดเลย
นี่เป็นปั๊มน้ำมันริมถนนมิตรภาพขาล่อง
ตำรวจได้รับแจ้งจากเด็กปั๊มบอกว่า
มีชายคลุ้มคลั่งใช้อาวุธมีดและปืนจี้ฝ่ายหญิงลงจากรถ

คุมตัวชายเสื้อเหลืองเอาไว้ได้สกัดเอาไว้ได้

ผู้ชายพยายามจูงฝ่ายหญิงไว้ตลอด
ตำรวจบอกเอ๊ะก็ไม่มีมีดและไม่มีปืนนี่นะ

ทีมข่าวเลยไปคุยกับพนักงานปั๊มก่อนว่า

ที่แจ้งตำรวจว่าเขาคลุ้มคลั่งมีมีดมีปืน

ตกลงสถานการณ์ที่น้องเห็นมันเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ คนขับรถเขาจะลงมาจากรถอะค่ะแล้วก็เดินไปที่เซเว่นพอสักพักเติมน้ำมันเสร็จก็คนผู้โดยสารนะคะก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็เก็บของออกจากรถแล้วก็เดินออกไปทางหน้าปั๊ม โดยที่ไม่มีการข่มขู่หรือมีมีดหรือมีอาวุธจี้อะค่ะ แฟนสาวได้แบบร้อง

เหมือนแบบเขาก็ดูไม่ค่อยเต็มใจ
เราไปที่สพท่าพระก็ได้เจอกับผู้ชายที่เป็นคนขับรถคันนี้
รถคันที่ผู้ชายเสื้อเหลืองกับผู้หญิงเสื้อดำเขาลงมาจากรถนะคะ
ก็บอกพี่รู้จักเขาไหมเนี่ยพี่มาด้วยกันสามคนมันเป็นยังไงเหรอ
เขาบอกอ๋อผมไม่รู้จักทั้งสองคนหรอก
คือผู้ชายอะจ้างผมจ้างจากไหนรู้ไหมพี่อุ๋ย

จ้างผมจากพัทยาตีรถมาขอนแก่น หกพันห้าร้อย บาท อ่า
เพื่อมาหาผู้หญิงคนนี้ให้มารับ
พอรับผู้หญิงขึ้นรถมาปุ๊บ ทะเลาะกันตลอดทาง
จับใจความที่ทะเลาะกันได้คือฝ่ายชายบอกว่า
ฝ่ายหญิงหนีมาทำแท้งเขาเลยต้องไปตามตัวกลับ
ส่วนฝ่ายหญิงก็เอาแต่นั่งร้องไห้แล้วก็ขอให้ตัวเขาเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จนกระทั่งมาถึงปั๊มจอดแวะเติมน้ำมัน
ฝ่ายชายก็จูงมือฝ่ายหญิงลงจากรถไปเลย
คือเขาโกรธภรรยาเขาตรงที่ว่าภรรยาหนีเข้ามา
แล้วก็มาทำแท้ง
ตอนแรกเขาบอกว่าภรรยาเขาท้องตอนที่เขาเหมารถผมมานะ

เขาก็ร้องไห้เขาบอกว่าคุณน้าช่วยหนูด้วยอะไรอย่างเงี้

เพราะว่าผมก็กำลังขับรถก็พยายามนิ่งไว้
ครับพอได้จังหวะก็มาที่ปั๊มปรทนี่แหละครับ
เห็นทางฝ่ายชายมีอาวุธมีอะไรไหมคะ
ไม่มีครับเพียงแต่พูดข่มขู่
ตอนที่อยู่บนรถว่าเขาจะทำร้ายร่างกายภรรยา

มีการข่มขู่บอกจะแทงจะอะไรด้วย

คือทั้งผู้ชายเสื้อสีเหลืองคนนี้แล้วก็ผู้หญิงเสื้อสีดำนะคะ
ไปที่สพตรวจสอบดู

เจอยาบ้าแปดเม็ดอยู่ในเสื้อชั้นใน
ไม่ได้เจอในตัวผู้ชายนะคะเจอในตัวผู้หญิง
ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอกับแฟนหนุ่มเสพยาบ้ามาก่อนขึ้นรถด้วย
แล้วก็เคยแท้งด้วยตำรวจบอกตอนนี้ตำรวจงงแล้ว
สรุปยังไงเนี่ยคือหนีมาทำแท้งแล้วเขามาตามกลับ
แต่ก็เสพยาหรืออะไรยังไงคลุ้มคลั่งหรือไม่คลุ้มคลั่ง
มีอาวุธหรือขู่ฆ่าหรือแบบไหนไหมเอาเป็นว่าตำรวจดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดก่อนละกัน
ส่วนฝ่ายชายเนี่ยก็แจ้งข้อหาเสพยาเสพติดเหมือนกัน ทีนี้ไอ้เรื่องข้อหาลักพาตัวเดี๋ยวต้องรอดู
ถ้าฝ่ายหญิงจะแจ้งความเนี่ยก็จะแจ้งข้อกล่าวหานี้กับฝ่ายชายด้วยเหมือนกัน
แต่คือตอนนี้ก็เลยไม่รู้แล้วว่าสรุปแล้วเต็มใจมาด้วยกันหรือไม่เต็มใจ
เขามาตามกลับแล้วจะไปด้วยหรือยังไงเพราะมันหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินนะคะ
ปวดหัวแทนตำรวจเหมือนกันนะคะ ยุ่งเลยเนี่ยนะ
นึกถึงมุมของของคนขับรถที่เขาบอกว่าเขาถูกจ้างมาใช่ไหม ใช่